ยังไงยังไงอธิบายหน่อยค่ะหนึ่ง นาทีเนี่ยเออมันยังไงมันยังไงหนึ่งนาที
คือต้องนำเรียนว่าการทำงานในกทมมันไม่สามารถที่เป็นสสทำงานได้อย่างเดียว

วันนี้ต้องยอมรับว่าในสภากทมนั้น
ประธานสภากทมเป็นผู้แทนจากพรรคเพื่อไทย

การกทมอยู่หลายอย่างที่ทำงานร่วมกัน
ฉะนั้น เนี่ยผมคิดว่าในการทำงานในทางการเมืองแล้วครับ
เราพร้อมจับมือกับพรรคฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน
และพรรคที่อยู่ในกทมสภากทม
ที่จะผลักดันนโยบายพรรคไทยสร้างไทย

ประธานสภากทมอยู่ที่พรรคเพื่อไทย

และอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน

ไม่ใช่ว่าวันนี้ ที่มันเกิดครับ ครับ สมมติ สมมติ
สมมุติและถ้าเกิดประธานสภาไม่ใช่เพื่อไทย

ก็ต้องมาดูก่อนว่าเขาเสิร์ฟออเดอร์ใครหรือเปล่า
คือใน ในโอ้ในเมื่อเลือกได้พรรคเดียว
เลือกประธานไว้ก่อน เลือกประธานก่อน เน้นทำงาน บทสรุปของจุด
ต้นประชาธิปไตยไทย ปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ชมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง
ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป